รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายแนะพักการเมืองไปหามรือกับกรกต.
เพื่อให้ความชัดเจนเรื่องของการหาสมาชิกไม่ผิดคำสั่งคอสชครับ
ส่วนท่านประวิทย์ก็บอกว่าย้ำ เจ็ดสิบ วันเนี่ยเพียงพอให้พรรคการเมืองนั้นหาเสียงได้นะครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็พูดถึงที่มีพรรคการเมืองเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นอยากให้คสช.ปลดล็อกทางการเมืองให้ก่อน
เนื่องจากเจ็ดสิบวันไม่พอในการหาเสียงนโยบายของพัก
เรื่องนี้ท่านบอกว่ายืนยันนะว่าเจ็ดสิบวันเพียงพอ
เพราะพักการเมืองที่ยังไม่ได้ตั้งพักนั้นก็ยังมีอีกหลายพัก
ดังนั้นมีเวลาอีกสามสิบวันในการจัดตั้งพักการเมือง

ส่วนที่มีการเรียกร้องให้ปลดล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ก็ทำได้ในระยะเวลา เจ็ดสิบ วันนะครับ

กรณีที่ทางด้านของนายสุเทพเทือกสุบัน
ผู้ร่วมก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย
เปิดโรงเรียนการเมืองรวมพลังประชาชาติไทย

ท่านก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ทราบรายละเอียด

พรรคการเมืองในช่วงนี้เพราะว่ามีเหตุผลอย่างแน่นอน ซึ่งการที่ฝ่ายการเมือง
ออกมาระบุว่าสถานการณ์บ้านเมืองยังไม่สงบ
ไม่มีอะไรที่รัฐบาลคอสชจะต้องกลัวหรือว่ากังวลนั้นเนี่ย
บอกว่าตอนนี้บ้านเมืองสงบแล้ว
ไม่มีอะไรที่รัฐบาลคอสชจะต้องกังวล
ก็ต้องยอมรับว่าคอสชนั้นยังกลัวอยู่
โดยขณะนี้ยังไม่มีการคิดถึงขั้นตอนหรือว่าวิธีการ
ในการหาสมาชิกของพักการเมืองหลังจากคลายล็อก
แต่ถือว่าเปิดโอกาสให้พักการเมืองหาสมาชิกได้
ส่วนจะหาอย่างไรนั้นก็ต้องให้พักการเมือง
ไปคุยกับกรกตเพื่อไม่ให้ขัดต่อกฎหมายของคอสช.

ทำมาแล้วหลายเรื่อง อย่ามาถาม
กันหน่อยนะฮะก็ต่างมีความเห็นร่วมกัน
บอกว่าหลังจากเลือกตั้งพักใดที่สามารถ
รวมเสียงข้างมากได้ควรจะมีสิทธิ์จัดตั้งรัฐบาล
โดยควรจะมีการตกลงกันให้ชัดเจน
ได้ข้อยุติก่อนทั้งพักการเมืองและก็ผู้มีอำนาจ
ไม่ให้เกิดปัญหาความขัดแย้งหลังจากการเลือกตั้ง โดยพรรคเพื่อไทยพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคพลังธรรม
ยืนยันว่าพร้อมเป็นฝ่ายค้านและไม่สนับสนุน
กรัฐมนตรีคนนอกครับ ผู้นำคสชจะตั้งรัฐบาล เราไม่สนับสนุน ตั้งรัฐบาลได้ไม่ว่าจะเป็นนายกรอบแรกจากการอยู่ในบัญชีของพรรคการเมืองสามชื่อ หรือ
รอบสองเมื่อต้องใช้เสียง

ถ้าผู้นำคอสชตั้งรัฐบาลได้
ในเวทีเสวนาก็ยังมีความเห็นร่วมกันว่า
ประเทศเองก็ยังไม่ถึงทางตัน
ขอสชซึ่งเป็นผู้กำหนดกฎิกาจะลงมาเล่นการเมืองเองก็ตาม
แต่ว่าคอสชควรจะหยุดจัดตั้งรัฐบาล
หากมีพักใดพักหนึ่งรวบรวมเสียงข้างมากได้
วิธีนี้เชื่อว่าการเมืองอนาคตก็จะเดินหน้าต่อไปได้

ส่วนที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกตนายจำรัฐไกรสิทธิ์
เป็นประธานชมรมผู้ตื่นผู้รู้
ขอไปครับเป็นประธานชมรมผู้ตื่นรู้ประชาธิปไตยภาคอีสาน
ได้มีการยื่นหนังสือถึงประธานกรกตให้มีหนังสือแจ้งไปยังคอสช.
เพื่อให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อได้จริง
กรณีที่นายพิรมพลวิเศษแก่นำกลุ่มสามมิตรพร้อมด้วยคณะ
ก็มีการขัดคำสั่งคอสชมีการชุมนุมทางการเมืองเกินกว่าห้าคน
กรณีที่มีการลงพื้นที่ที่อำเภอหนองบัวแดงชายภูมิ
วันที่สี่แล้วก็ห้ากันยายนที่ผ่านมา
และหากประธานกรกตไม่ดำเนินการแจ้งไปยังคอสชใน สิบห้า วัน
อาจจะเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
ด้านนายพิรมพลวิเศษเลขานุการกลุ่มสามมิตรระบุว่า
ตนเองยินดีให้กรกตตรวจสอบตามขั้นตอน
แล้วก็กระบวนการทางกฎหมายควรจะมีคันลองของระบอบประชาธิปไตย
จะผิดหรือจะถูกก็ให้เป็นดุลยพินิษฐ์ของกรกต.
ส่วนตัวคงไม่ไปโต้แย้งอะไรเพราะว่าจะทำให้ประชาชนสับสน
พร้อมยืนยันได้ว่าจะเดินหน้าแสวงหาความเดือบร้อนของประชาชน
เพื่อนำเสนอต่อรัฐบาลตามวิถีของกลุ่มสามมิตรต่อไปนะครับ